ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้นแอนตี้แบคทีเรียผ้านุ่มหอมสะอาด
กำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ

ข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะเอาล่ะ
เอ๊ะทำไมวันนี้ดูห่างกันจังเลย ฮะดีแล้วอะนางบอกดีแล้ว ดีแล้ว
ไม่ห่างหมายถึงพี่กับพี่มดดูห่างกันหรือเปล่า
แต่วันนี้ฉันนั่งดูรายการเขาเขาเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยพี่
โดนเสี่ยมมาจากครอบครัวแฟนหรือแฟนเป็นคนเสี่ยมให้พิยดา
คือตอนนี้มันมันตอบอะไรไม่ได้เลย

อ่าตอนนี้คือก็ถูกตำรวจเนี่ยจับนะครับ

เขาไปมอบตัวตามหมายจับ

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอที่ไหนจับได้ที่นั่น

ลุงพลเองก็จะบอกว่าตัวเองเนี่ยมามอบตัว

เมื่อวานเป็นผู้เป็นผู้เสพข่าว

ก็ดูความตื่นเต้นของเด็กอายุสิบเก้าที่มีเงินหมุนเวียนเยอะเหลือเกิน
มีแบรนด์เนมมีรถมีลามีบ้านหลังใหญ่

ครอบครัวแฟนเป็นคนเสี่ยมให้ทำจริงไหม
คืออันนี้เราไปยังยังตอบอย่างนั้นไม่ได้
เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยคือ

เพราะตอนนี้ตำรวจเองได้มีการขยายผล

บอกตัวเองเป็นแค่แม่ค้าขายเสื้อผ้า

คือตัวพิยดาเองเนี่ยเขาก็มีแฟนของเขา
ถูกไหมฮะตำรวจเองนี่มีการไปยึดรถของแฟน
เพราะว่าเขาเนี่ยใช้เงินซื้อรถคันนี้ให้แฟนเขา

ก็คือตัวแม่เลี้ยงของพิยดา

ลูกสาวเนี่ยนะฮะไม่ได้ทำแบบนั้นแน่นอน

ทางแม่เลี้ยงเองเนี่ยนะฮะก็ รู้ทั้งหมด
เพราะว่าพิยดาเนี่ยมาเล่าให้ฟังหมดเลยว่า
ตัวของบ้านนู้นเนี่ยนะฮะบ้านของแฟนเนี่ย
เหมือนแบบเหมือนแบบมาทำให้พิยดาทำแบบนี้

ทีนี้เขาก็บอกว่าพิยดาเป็นคนบอกเขา
ว่าบ้านแฟนเป็นคนทำลักษณะแบบนั้น
แต่อันนี้คือทางฝั่งของแฟนเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง

เขาบอกเขาก็เสียใจที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

บ้านเนี่ยก็จ่ายให้อีกสองล้านด้วย
คือมันก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นนะแล้ว

ของแล้วของพิยดาอ๋อเรื่องของพิย

อ่าคันคันของรู้สึกจะมีของแฟนคันหนึ่ง

บ้านสองล้านบาทไม่ใช่หลังนี้ใช่ไหม
ไม่คือไอ้สองล้านนั่นคือให้ที่ซื้อบ้าน
เขาบอกว่าที่ของของครอบครัวของแฟน

ทางพิยดาเนี่ยออกให้อีกสองล้าน
แต่ทีนี้ทางฝั่งของแม่เนี่ยเขาบอกว่า
ทางน้องเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ขายแต่เรื่องของเสื้อผ้า
แล้วตัวแม่เองเนี่ยก็เป็นคนจัดการเรื่องภาษีให้

ตำรวจเขาก็มีหลักฐานเขาก็มั่นใจใน

ก็คือคือที่ออกตามหมายจับก็คือ

แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือที่ที่รัฐบุรี

คือวันนี้ผมได้มีโอกาสเห็นรายชื่อของเหยื่อ

คือปึ้งขนาดนี้

แล้วแต่ละหน้าเนี่ยนะคือแน่นแน่น

ผู้เสียหายที่ผมวันนี้ผมเห็นมาแล้วอ่านมาเนี่ย

ฮะหายแค่สี่วัน ทำในสี่วัน

ในช่วงที่เป็นข่าวหรือก่อนจะเป็นข่าว

ก็จะซื้อรถทุกอย่างซื้อเงินสดหมดนะ

ไม่เงินสดเงินสดที่เขาเจอหมุนเวียน

เออคือแบบ ไม่เกี่ยวคนละส่วนกันนะ

เพราะว่าตอนนี้ทางฝั่งของแม่เลี้ยงของพิยดา

ว่าบ้านนู้นเนี่ยบ้านของแฟนเนี่ย
เป็นคนทำพิยดาไม่เกี่ยว
เหมือนบ้านของแฟนเนี่ยเป็นคนให้พิยดา

ลักษณะแบบนั้นแต่มันอ่าวันนี้ทนายเจมส์ก็พูดดีอย่าง

ส่วนเรื่องของรถก็ซื้อให้

ทางบ้านนู้นเนี่ยทำเรื่องของโทรศัพท์มือสอง

ถ้าเกิดทางฝั่งนู้นเขาโกงทำไมพิยดาต้องเอาเงินไปให้เขาล่ะ
อันนี้คือเรื่องนี้เดี๋ยวมันต้องมีการแบบไล่แน่นะครับ
จากตำรวจเพราะตำรวจเองเนี่ยคือยังไงซะ
ต้องมีการไปดูเส้นทางการเงิน

สิ่งที่มันเกิดขึ้นสมมุติว่าพี่เป็นพิยดา
พี่เนี่ยสมมุติขายโทรศัพท์แต่เงินโอนเข้าบัญชีของรถเมย์
แต่รถเมย์แทนที่จะถอนเงินมาให้พี่เปล่า
รถเมย์ก็ไปถอนให้คนอื่นอ้อมมา
หรืออาจจะไปเอาเงินสดไปให้ใครหรืออะไรอย่างนี้

มันก็เป็นอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจก็อาจจะทำงานที่แบบว่า

เส้นทางการเงินใครเป็นยังไงแบบไหน
สมมุติก็ไปเจอเงินของรถเมย์
ล้านยี่สิบล้านเขาก็ถามว่าเส้นทางการเงินมาจากไหน
ผมขอดูหน่อยซิคุณใส่เสื้อผ้าอะไร
แล้วเรื่องของการเสียภาษีคุณเสียยังไง
แต่ถ้าเกิดว่ารถเมย์ไม่สามารถตอบได้ว่าไอ้สิบล้านยี่สิบล้าน
เอามาจากไหนเนี่ยมันก็เข้าข่ายเหมือนกันว่า
ตอบไม่ได้ ก็ต้องมีการไปไล่ดูว่า ค่ะ
มันเกิดผู้เสียหายอะไรยังไงหรือเปล่า
เนี่ยคือเรื่องนี้คือเยอะเลย

คือที่นางยื่นแบบถูกต้องอะภาษีปีละสี่ล้าน แล้วพี่หนุ่มเหมือน

คือตอนนี้แฟนเขาน่าจะน่าจะ
แบบผมไม่รู้นะเขาเห็นว่ามาว่าน่าจะแบบเลิก
เพราะว่าดูแล้วเขาก็บอกเขาก็เสียใจ
ที่พิยดาเองเคยทำมาแล้วแล้วก็เหมือนกับมาทำอีก

แสดงว่าแฟนเหมือนกับรับรู้มาก่อนหน้านี้ว่ามีเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
รู้สึกจะมีการแจ้งความไปถึงแล้วเรื่องของการที่ตัวเองเนี่ย
ไปลักษณะเหมือนหลอกคนอื่นในการที่
ไปเอาสินค้าจากที่อื่นมาบอกว่าเนี่ยจะเอาสินค้าจากเพจนี้
แล้วก็มาขายต่อก็รถเมย์ก็ซื้อมาแล้วกัน
ก็โอนมาให้ทางพี่พิยดาถูกป่ะเสร็จปุ๊บ
ไม่มีของมาให้รถเมย์แต่พี่อ้างว่าเพจนั้นไม่ส่งของมาให้พี่
อันนี้พิยดาเคยเคยทำอย่างนี้ทิ้งแล้วแล้วก็มีการไปไปพูดประมาณว่า
มันเป็นเรื่องราวแบบนี้อะไรอย่างนี้
ก็นี่แหละแต่ณคดีนี้เขาบอกเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เขาบอกเขาไม่เคยรู้จักน้องกล้องไม่เคยขายโทรศัพท์ให้น้องกล้อง
น้องกล้องคือคนที่เส้นเลือดสมองแตกอะนะ
ตรงก็สามารถปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาได้ก็คือต้องว่ากันในทาง คดีอยู่ แต่ว่า เออ โง่แล้ว แต่ถ้าสมมติอันนี้ถามโง่ๆเลยนะสี่วัน สี่วันมีคนเสียหายไปร้อยๆคนพิยดาทำคนเดียวได้หรือวะ ก็นี่ไงคือตำรวจเขาไม่เชื่ออยู่
แล้วเออคือยังไงต้องทำเป็นกระบวนการเพราะว่ามีการไปจ้างคนเปิดบัญชีเนี่ยคนละแปดพันแปดพันแปดพันเลย
พิยดา เพราะว่าสองคนเขาถึงมีเขาว่าพิยดาเกิดขึ้นถูกต้องไหม
เพราะสองคนนั้นเขาบอกเขาโดนจ้างจ้างให้เปิดบัญชีอืม
พันบาทบางคนที่เปิดบัญชีก็ไม่ได้เงินก็มีนะ
แล้วเขาก็อาจจะไม่รู้นะว่าเอาไปทำอะไรนะ
เปิดบัญชีได้เงินก็เลยทำ คือมีน้องคนหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์อะ
น้องน่าสงสารมากเลยอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังอะพี่เล่าให้ฟัง เออร้อยมาลัยอะพวงละบาท ที่ร้อยมะลิอะนะร้อยมาลัย

คือคงจะมองว่าโทรศัพท์
พอมันเป็นรุ่นมือถือเก่าแล้วมันก็เริ่มถูกลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงคิดว่า แปดพัน เนี่ยก็น่าจะได้โทรศัพท์ที่ดี
สุดท้ายน้องก็ก็เนี่ยแหละ
แต่วันนี้พอหลังจากที่ครั้งที่แล้วทำรายการไป
วันนี้ก็พอออกอากาศไปก็ปรากฏมีได้รับสายตรงมาว่า
ว่าว่ามีคนใจบุญผมเอ่ยชื่ออะไรได้ใช่ไหม
คุณดรดรแคทเทอรีนมารีนนท์กับเพื่อนเพื่อนสนิทอย่างเงี้ย
ให้เด็ก สี่คนที่มาออกรายการ อืมก็น้องก็ถือว่าโชคดีอะก็ตรงนี้ก็คือได้ได้ได้กลับ ที่โดนโกง

คนอื่นคือน้องกล้องเนี่ยถึงขั้นเส้นเลือดในสมองแตกแล้วเสียชีวิต
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นอะที่แบบว่าโดนเนี่ย
ถ้าสมมุติวันนี้สี่วันโดนฮะอีกกี่เด็กอีกกี่คน

ไม่แต่แต่ต้องบอกเลยนะมดดำพูดอย่างนี้ดีแล้ว
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะผมเชื่อว่าคนอย่างพิยดา
หรือเรื่องแบบนี้ไม่ได้มีคนเดียวนะ
คือมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบแบบนี้มีเยอะมาก

ถ้าจะซื้ออะไรไม่ใช่แค่โทรศัพท์มือถือนะ

คือเช็คให้ดีดูให้ดี
เอาร้านเอาอะไรต่างนานาไปเช็คดูใน
หรือแม้กระทั่งสมมุติเขาบอกเบอร์บัญชีมาคุณเอ่อ

ตอนนั้นดาราซื้ออะไรกันนะที่หลายคนอู้ไปซื้อกัน

แบรนด์เนม ร้านแบรนด์เนมก็โดน ไม่ใช่แบรนด์เนม
นเนมก็โดนนาฬิกาก็โดน อะไรก็โดนไม่ใช่ โดนหมดนาฬิกาก็โดน

ดาราโดนไปหลายล้านด้วยอย่างหนูโดนอะไรนะรถเมย์ตอนนั้นน่ะหนูฮันน่าโดนกันอะ

แล้วก็ตอนจำไม่ได้เหรอที่เราบอกว่าเฮ้ยสังคมมันเร็วมากตอนนั้นที่ตำรวจบุกจับ
มาในหลายรูปแบบจริงตอนนี้คือต้องระวังมาก

เขาถึงมีการขโมยไอจีไปขายกันไง

หมื่นสองเข้าไปดูในรีวิวแล้วก็ต้องเชื่อ
บางทีแบบว่าความน่าเชื่อถือมันเกิดจากตรงนี้ไง

ก็รู้สึกมั่นใจกันว่าโอ้โหมี

บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีแบบหน้าม้า

หน้าหน้าไอจีหน้าเพจอะไรอย่างเงี้ยว่า

แต่ส่วนใหญ่ไอ้ร้านของพิยดาที่เขาทำเนี่ยเขาจะทำยังไงรู้ไหม

โอนเงินมาได้เลยแล้วเดี๋ยวไปเลยขอที่ อยู่นะคะ เดี๋ยวเขาจะมีคนตอบตอบเองเล่นเอง
เรียบร้อยโอนมาไปเลยแล้วล็อกเลย คือต้องการเอา

แล้วตอนนี้เขาจะยึดทรัพย์แล้วมาคืนผู้เสียหายได้ไหม ใช่เอออยากรู้
ก็ต้องต้องไปดูเส้นทางการเงิน
แล้วก็ต้องมีการถ้าเกิดว่าไปพบอะไรที่มันแปลก
เขาก็ต้องมีการอายัดแต่เรื่องนี้มันคงอีกยาว
ยาวอีกยาวอะขนาดเนี้ยคุณแม่ต้องออกป่ะคนละอะคนละแปด
พันห้าร้อยคนเท่าไหร่แม่ดูดิ
เขาถึงบอกมีเงินหมุนเวียนไปสิบสี่สิบห้าสิบล้านที่เจอตอนนั้น
แล้วไม่เกี่ยวกับเงินซื้อบ้านซื้อรถรู้สึกที่ตอนแรกเขาพูดกันมาว่า

คือเมื่อช่วงเช้าตัวพ่อของตัว พิยดาเนี่ย
ก็โดนตำรวจเนี่ยบุกไปที่ที่พักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
แล้วก็เอ่อไปอายัดเงินเจ็ดแสนนะ

ตำรวจก็บอกว่าถ้างั้นให้ไปเอาหลักฐานมาดู
ปรากฏพอเอาหลักฐานมาปุ๊บเนี่ยตำรวจก็ยังไม่คืนนะ
เพราะว่าอันนี้คือเหมือนกับว่าเข้าข่ายเหมือนกันอืม
ก็เลยมีการอายัดไว้ยังไม่ได้คืนให้ ก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไง
ต้องเช็คคนรอบตัวหมดเลย ใช่เขาต้องเช็คหมดเลย
หมดอะคนรอบรอบตัวเขาต้องไปไล่เส้นทางการเงินนู่นนี่นั่น
ต้องมีการอายัดต่างนานาไว้อีกเยอะแล้วก็ไปตรวจสอบทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องว่า
เงินที่ได้ไปอยู่ใครมีเงินมาเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยได้มาจากไหนอะไรยังไง
ต้องมีการไล่เส้นทางการเงินทั้งหมดอืม
ทำผิดก็ต้องรับโทษกันไปเดี๋ยวก็ดูกันต่อเนอะว่าคดีนี้จะเป็นยังไงนะคะ
เรื่องของโควิดในวันนี้กันสักนิดนึงค่ะ
เมื่อวานนี้ที่เรารายงานกันไปยอดลดลงมาไม่ถึงหมื่นถูกไหมคะ
ถูกวันนี้เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา
เป็น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบสี่ รายนะคะแต่ผู้เสียชีวิตก็ยังดูเลขสูงอยู่นะคะ
รายค่ะยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบ รายด้วยกัน
วันนี้คุณอนุทินชาญวิรากุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เขาก็มีการเดินทางอะนะคะ ไปตรวจรับมอบวัคซีนไฟเซอร์จำนวน สอง ล้านโดสค่ะ
ล้านโดสนี้คือล็อตที่เราสั่งซื้อจากทางสหรัฐอเมริกานะคะ
ก็ไปที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยวัคซีนที่มาถึงนี้เป็นล็อตแรกจากทั้งหมด
ที่รัฐบาลนั้นจัดซื้อมา สามสิบ ล้านโดสค่ะ
ซึ่งทางไฟเซอร์นั้นจะจัดส่งในเดือนตุลาคมอีกหกล้านโดส
รวมถึงสิ้นเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะมีวัคซีนเข้ามาแปดล้านโดสนะคะ
แล้วก็ทั้งหมดที่เราสั่งไปมีสามสิบล้านโดส
คุณอนุทินบอกว่าเอาล่ะภายในสิ้นปีนี้จะมาครบทั้งสามสิบล้านโดสอย่างแน่นอนนะคะ
กลุ่มเป้าหมายล่ะที่จะมีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในล็อตนี้ที่เข้ามาเนี่ยค่ะ
ก็จะเป็นเด็กอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบแปด ปีจำนวน สิบ ล้านโดสด้วยกัน
ส่วนที่เหลือก็จะนำไปกระจายให้แก่ประชาชนทั่วไป
ซึ่งทางกรมควบคุมโรคเขาก็มีการวางแผนการฉีดเอาไว้แล้วนะคะ
โดยเฉพาะในการฉีดไข้ตามมติคณะอนุกรรมการด้านเสริมภูมิคุ้มกัน
ไม่ว่าจะเป็นการฉีดซีโนแวคเข็มแรกแอสตราเซเนกาเข็มที่สอง
หรือจะเป็นแอสตราเซเนกาเข็มแรกแล้วก็เป็นไฟเซอร์เข็มที่สองด้วยนะคะ
ซึ่งหลังจากรับวัคซีนล็อตนี้กันมาแล้วเนี่ยค่ะทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เอง
แล้วก็องค์การอาหารและยาเขาก็จะมีการนำมาดำเนินการตรวจรับตามขั้นตอนต่าง
แล้วก็มีการเร่งให้มีการกระจายวัคซีนไปยังพื้นที่เป้าหมายด้วยนะคะทั่วประเทศ
ว่าจะเริ่มฉีดวัคซีนไฟเซอร์ได้ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะคะ
เห็นบอกว่าจะเริ่มที่นนทบุรีก่อนเลย

ยืนยันเพียงพอต่อพี่น้องประชาชนแน่นอน
ทีนี้เรื่องของวัคซีนโมเดอร์น่าบ้างหลายคนก็เป็นความกังวลมาก

ท่านบอกว่าคนที่ได้รับวัคซีนซีโนแวคสองเข็มแล้ว
หลังสามเดือนส่วนใหญ่ภูมิคุ้มกันจะลดลง
ไม่น่าจะช่วยป้องกันการติดเชื้อสายพันธุเดลต้าได้
รวมทั้งไม่แน่ใจว่าจะป้องกันอายุ
แบบว่าอาการรุนแรงต่างที่จะเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะคะ
จึงควรได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้น
ซึ่งมีการศึกษาในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์
ว่าสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดี
ถึงแม้ว่าจะสู้กับการกระตุ้นด้วยวัคซีนไฟเซอร์ไม่ได้

แต่ก็สูงพอที่จะป้องกันไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุเดลต้าได้

ช้ากว่าคนที่กระตุ้นด้วยวัคซีนไฟเซอร์

เพราะว่าเรายังไม่มีวัคซีนที่ใช้ในเมืองไทยนะคะ

ง่ายนิดเดียวไปเรียกพี่เป๊กไปตรวจ
พี่เป๊กทบทุกตัวแล้ว ก็กลับมาแล้วนะกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว

ใช่จะได้ลองทดสอบดูกับทางคุณเป๊กกัน
อย่างที่คุณหมอบอกไปว่าตอนนี้ยังไม่มีเรื่องนั้น
เพราะว่าเรายังไม่มีการใช้วัคซีนนี้ในเมืองไทย

น่าจะช่วยป้องกันการติดเชื้อสายพันธุเดลต้าได้

ถ้าเกิดว่าคุณถ้าเกิดคุณไม่ได้ดูแลตัวเอง
ไม่ได้หมายความว่าจะฉีดอันไหนแล้วจะไม่ติดนะฮะ
คือทิ้งตัวเลยคราวนี้สบายเลยไม่ใช่นะ

แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะเอาเชื้อเนี่ยไปติดคนอื่นได้
ซึ่งบางคนเขาอาจจะยังไม่ได้รับวัคซีน
หรือว่าได้รับไปแล้วแล้วปรากฏว่ามันอาจจะแบบ ไม่ไม่
ไม่ได้เป็นตัวที่ที่มันที่มันควบคุมได้อะไร

ใช่ก็อย่างที่หมอบอกไปบอกว่า

แต่ท่านก็บอกตรงว่าผลก็น่าจะไม่แตกต่างอะไร
จากการกระตุ้นด้วยไฟเซอร์นะคะที่คุณหมอ

ใช่แล้วปัญหาสำคัญตอนนี้

ตอนต้นเดือนหมายว่าตุลาเห็นแล้วไงแม่

เขาก็ไม่ได้ผิดนะไตรมาสสี่
ซึ่งตุลาก็มีตั้งหลายวันไม่รู้จะมาวันไหนอีก

เงินก็จ่ายไปแล้วแล้วจะทำยังไงล่ะ
แต่นี่แหละคุณหมอเขาก็เลยแนะนำขึ้นมาเป็นแบบนี้
บอกว่ายังไม่รู้ใช่ไหมว่าโมเดอร์น่าจะมาเมื่อไหร่
แล้วคนที่จองไว้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ฉีดในล็อตแรกนี้หรือเปล่าด้วย

ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขที่เสนอสบคก็ยังลงว่า
กว่าจะได้คือเดือนธันวาคมปี๒๕๖
พันห้าร้อยหกสิบสี่ ธันวาอีกแล้วเหรอ
อันนี้อันนี้ท่านว่ามาแบบนี้ข้อมูลข้อมูลข้อมูล

เพราะตอนแรกบอกเราตุลาเราก็เลยไปจองกันใช่ไหมล่ะ
แต่นี่สรุปไม่แต่อย่างนี้พี่ถึงจะเข้ามาในไตรมาสที่สี่
ก็คืออย่างที่บอกอย่างที่คุณหมอเขาพูดชัดเจนว่าล็อตแรกนี้
ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใครที่สามารถจะไปได้ฉีดได้ถูกไหมล่ะพี่
เออเขาก็ต้องมีการดู แต่อันนี้ไม่ได้ฉีดฟรีนะ

แต่ว่าก็คือเวลามาคนความต้องการมีอยู่มาก
แต่บางทีเข้ามาไม่ได้เยอะขนาดนั้นในล็อตนี้
ก็ต้องเลือกว่าจะฉีดใครก่อนอีกอย่างนี้
ก็อาจจะต้องเป็นไปตามการจอง
ถูกมันควรจะเป็นไปตามการจองหรือเปล่า
ไม่รู้เลยเพราะเขาก็จะต้องมีถามว่าเราฉีดอะไรไงพี่

ดำบอกเราจ่ายตังค์ไง ใช่อันนี้คือเรา

เออไม่รู้ ก็นั่นแหละคือปัญหาก็คือใช่ไง

แต่เนี่ยแต่ว่าแบบคุณหมอเขาก็จะแนะนำมาเป็นลักษณะ

ก็คุณหมอเขาก็บอกว่าไม่ต้องรอนี่ไง

คุณหมอบอกอย่างนี้ถือว่าจ่ายเป็นค่าบริหารความเสี่ยง

คุณหมอบอกว่านี่ไงไม่ต้องเสียดายเงินกัน
ถือว่าจ่ายเป็นค่าบริหารความเสี่ยง

รัฐบาลจะให้วัคซีนเข็มที่สามกับเรา

ว่าจะมีการกระตุ้นเข็มที่สามได้ในช่วงนี้เลยไง

คงขึ้นอยู่กับแต่ละคนอันนี้คุณหมอบอกชัดนะคะ

แต่ชอบตรงนี้ถือว่าจ่ายเป็นค่าบริหารความเสี่ยง เป็นความคิดเห็นส่วนตัว

ถือว่าจ่ายเป็นค่าบริหารความเสี่ยงไปแล้วกัน

คุณแม่ถ้าคุณแม่เชื่อดวงนะคุณแม่จะไม่อยู่ถึงวันนี้หรอกเชื่อหนูสิ

หนึ่งเดือนกับอีกสิบวันฉันจะต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัว
ไม่ต้องหรอกหมอช้างเตือนคุณแม่ก่อนที่คุณแม่จะไปพญานาคอีก

ยังบอกหนูเลยว่านี่ผมบอกคุณมดดำไปแล้ว

จะเดือนสิบวันหรือจะเดือนหรือจะปีสิบวันคุณก็ไม่สามารถ

ล่ะ โอเค นะครับ

เดี๋ยวก่อนแม่เพิ่งจบสิเนี่ยคนรออยู่โมเดอร์น่าตอบไปสิ
สรุปเราก็ไม่รู้จริงเราก็ตอบไม่ได้ว่าจะมาเมื่อไหร่เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนคำแนะนำเป็นความเห็นของคุณหมอท่าน
ท่านบอก มาเป็นแบบ นี้ ก็สุดท้ายก็เอาแล้วแต่ ตัวเราเนาะว่าถ้าเกิด
คือตอนนี้ทุกคนเอาตรงคนที่อยู่ในกรุงเทพ

อุ้ยหนูก็หนูก็อยากรอ

อ๋อยาย่าเหรอใช่เหรอ ยาย่านะ เอายาย่า ใช่ป่ะ ยาย่า ยาย่า หนูก็อยากรอพี่เพราะว่าเอาตรงก็

เหมือนเราจ่ายเงินไปแล้วเราก็อยากรออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
พอมาวันนี้เนี่ยมันเริ่มเบาลงก็คิดว่าน่าจะเซฟต่อไปได้จนกระทั่งมา
แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของระยะเวลา

ถ้าเกิดว่ามันไปถึงขั้นที่สี่เดือนห้าเดือนเหมือนกับเราต้องไปเริ่มต้นนับหนึ่งฉีดใหม่ อืม ค่ะ
เป็นคำถาม อันนั้นคือจะไม่ได้เป็นการกระตุ้นแล้วมั้งอาจจะเป็นการฉีดใหม่

สมมุติว่าถ้าเกิดเราไปฉีดแอสต้าวันนี้
ซึ่งตรงโมเดอร์น่าเราไม่ได้ฉีดถูกไหมคะแม่?

จะสะสมวัคซีนกันทำไมล่ะร่างกายอะ
ถามแค่นั้นอะ อันนี้ก็พูดกันแบบตรงเลย
ว่าจะไปพูด แล้วคนเราเขาวัคซีนจะสะสมไว้ในร่างกายทำไมเยอะแยะอะ

เอางี้นะอย่าว่าแต่พวกคุณเลย
ยาแก้ไข้ธรรมดาแล้วก็ได้ปีหน้าพ่นจมูกมาแล้วถูกต้องไหมล่ะพ่นจมูกไม่ให้เข้า
ถึงแล้วตอนนี้ขายกันแล้วอีกน้อยบอกเป็นแค่กินเป็นแค่แบบว่าเหมือนจริงเหมือนยารับประทานใช่ไหมล่ะในอนาคตไง แต่เข้าใจคือมันก็ต้องดูแลตัวเอง
อยากจะฉีดอะไรก็แล้วแต่แต่ถามว่าตอนนี้อุ้ย
สองเข็มสมมุติจองไปสองเข็มก็สามพันก็เสียดายตังค์นะ

จะเก็บสะสมไว้ในร่างกายเราทำไมเยอะแค่นั้นแหละ
โอเคเดี๋ยวพักก่อนดีกว่าพี่นี่ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ก็ในระหว่างนี้ก็มีการถกเถียงกันอยู่

ที่เขาก็จะบอกเลยว่าใครจ่ายก่อนก็มา
คือเข้าใจพี่เข้าใจตรงนั้นแต่ในมุมของพี่พี่มองว่า
สมมุติถ้าเกิดจะฉีดแบบรอโมเดอร์น่าแล้วก็ฉีดโมเดอร์น่าไปเลย
มันจะได้ไม่ต้องไปฉีดแอสต้าเสร็จแล้วต้องไปรออีกก็ไปฉีดมาได้อะไรอย่างเงี้ย
คือมันจะได้ฉีดก็ฉีดที่มันแบบพีคสุดไปเลยอย่างนี้
ก็สละของฟรีแล้วไปฉีดของเสียเงินไหม
ไม่รู้เหมือนกันอะเดี๋ยวต่อคุณอุ๋ยหน่อยคุณอุ๋ยคุณอุ๋ย
ถามพี่อุ๋ย เลยนะ คุณ อุ๋ยคำคุณอุ๋ยคำมาหน่อยสิ อุ๋ยคำสวัสดีครับพี่อุ๋ย สวัสดีค่ะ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
สองเข็มในช่วงแรกเนี่ยตอนนั้นเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราฉีดก่อน
เราอยากได้ภูมิอะไรอย่างเงี้ยเราตอนนี้เขาบอกให้ไปฉีดเราก็ไปฉีดกัน
แต่พอตอนหลังเนี่ยพออันนี้ไม่ได้ไม่ได้ด้อยค่าวัคซีนอะไรนะ
ก็จะกังวลเหมือนที่คุณมดดำหรือว่าน้องรถเมย์หรือพี่หนุ่มคุยเมื่อสักครู่
แต่แต่ในแต่ผมมองว่า คือตอนนี้ความความรู้สึกว่าแหมไม่น่ารีบฉีดเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันอาจจะไม่เหมือนตอนนั้นเพราะว่าที่เขาศึกษามาแล้วเขาลองดูเรื่องภูมิขึ้นมาแล้วเนี่ย

ไม่ได้หมายถึงว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะหมายถึงว่าอยู่ได้ยาวกว่า

แล้วเรารู้สึกว่าโอ้ยไม่น่ารีบฉีดเลยรู้งี้

ผมกะว่าจะดูสักต้นต้นเดือนตุลาเนี่ยพี่หนุ่มถ้าเกิดว่าความชัดเจน
ยวกันหมดว่าเราจะรอต้นเดือนตุลา

ไม่รู้จะมาวันไหนจะมาเมื่อไหร่

สงสัยคงต้องไปบูสเข็มสามด้วยแอสต้าเซเนก้าตามระบบ
คุณรอนานไปแล้วเขาตัดสิทธิ์คุณไปแล้วเขาให้คนอื่น นั่นน่ะสิ แล้ว
ไม่แต่ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะต้องไปก่อนแล้วไหมล่ะไม่ไม่เรา
ให้ไปฉีดแอสต้ากันได้แล้วอย่างนี้
เชื่อไหมอันนี้เชื่อไหมระหว่างที่เราคุยกันเนี่ย

เชื่อพี่มาว่ายังมีบางคนยังไม่ได้ฉีดเข็มแรกเลย
ใช่ อ่าถูกต้องถูกต้องใช่ใช่ ใช่ใช่ เนี่ย เนี่ยยังมีคนที่ไม่ได้ฉีดเข็มแรกเลยอะ
แต่ตอนนี้คนที่ไปบูสเข็มสามตามระบบเนี่ย
แล้วคุณฉีดมาได้สักสามเดือนเนี่ยภูมิมันน้อยแล้ว

แล้วลองนับเดือนดูเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สาม
ตอนนี้คุณต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณจะรอโมเดิร์น่า
หรือคุณจะไปกระตุ้นเข็มสามก่อน

หรือจะไปรอของ รอของจุฬาปีหน้า ใช้ความเสี่ยงไหน ไม่ผม

ผมเอาสักแค่วันที่หนึ่งวันที่สองตุลา
เหมือนกันหมดทุกอย่าง
ถ้ามันไม่มีความชัดเจนออกมาว่าโมเดอร์น่าจะเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ย

ขอดูความชัดเจนว่าตกลงไอ้โมเดอร์น่าจะมาเมื่อไหร่
ใช่ใช่ ก็ถ้า ชัดเจน อ่าก็เดี๋ยวรอดู
ถ้าวันนั้นมันยังไม่มีความชัดเจนแบบที่คุณมดดำบอกผมก็
ผมก็ไปลงทะบงลงทะเบียนขอบูสเข็มสามด้วยแอสตราเซเนกาแล้ว
แต่คุณอุ๋ยอย่าไปดูมดดำเป็นตัวอย่างนะ

เขาโดนฉีดมาหลายหลายเข็มแล้ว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

สิบวันต้องเงียบสงบไม่ตอบโต้กับนางให้ กินเจ
ภูมิเยอะตอนนี้วัคซีนโอ้โห
ไม่ใช่พี่มดเขาฉีดแอสต้า
ขอบคุณนะ ครับครับคุณครับ

ถ้าสมมุติพายุเข้ามาอีกสองลูกเนี่ยมีโอกาส

คุณไม่บอกเออพักเรื่องนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที

เขาบอกว่าเนี่ยติดตามกันห้าถึงหกเนี่ย
จะมีพายุเข้ามาอีกลูกหนึ่งนะจริง

เฝ้าติดตามว่าไอ้พัฒนาการของพายุที่บริเวณทะเลจีนใต้เนี่ย
ตอนนี้คือรู้แต่ว่ามันจะมีการพัฒนาของพายุ
แต่ก็ไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกชี้วัดชัดเจน
แล้วก็สามารถบอกได้เลยต่อให้วิวัฒนาการมันไปไกลขนาดไหนเนี่ย
ก็ไม่มีใครตอบอะไรได้ว่าถ้าเกิดไอ้ตัวเนี้ย
มันก่อเป็นพายุจริงก็ต้องดูว่าจะเคลื่อนขึ้นไปฝั่งตอนบน
หรือตอนกลางของเวียดนามถ้ามาตอนฝั่งตอนกลางเนี่ยแน่นอน
ถ้าสมมุติเขาบอกว่า มาทางฝั่งตอนกลางของเวียดนามกระทบประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตรงนั้นก็ต้องเตรียมกันอีกนะครับเขาบอกว่าจริงจริงแล้ว
ช่วงกลางเดือนตุลาคมอาทิตย์หน้าสบายอาทิตย์หน้าคือเขาบอกระดับน้ำฝนเนี่ยจะน้อยลง
แต่ช่วงกลางเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมเนี่ยฝนจะเริ่มหนักบริเวณภาคใต้ฮะ
เพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังปัญหาอุทธกภัยที่จะเกิดขึ้น
ขณะที่บริเวณตอนบนของประเทศตอนนี้ก็ฝนลดลงอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว
ว่ากลางเดือนตุลาคมบริเวณภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนี่ย
อุณหภูมิปีนี้มีโอกาสหนาวเขาบอกเลย

สองสามวันใช่ไหม สามวันอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
จำได้คุณแม่บอกว่าเอามาตากซักไม่ทัน
ซักแห้งคือเตรียมออกมาไว้ก่อน
เคยเอาไปเสื้อกันหนาวไปซักมันมันไม่ทันได้ใส่

โดยเฉพาะอีสานกับภาคเหนือเนี่ยซึ่งวันเวลาที่ชัดเจนในการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ย
จะพิจารณาให้แจ้งให้ทราบอีกทีนึง เขาว่าอย่างนั้นนะ นี่ไง
ส่วนกรมชนประธานก็บอกมีการระบายน้ำจากเขื่อนป่าศักดิ์เพิ่มนะครับส่งผลให้แม่น้ำป่าศักดิ์เนี่ยสูงขึ้น
พื้นที่ริมน้ำที่จะต้องระวังหลังจากนี้คือ
อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อำเภอบางบานอำเภอเสนานะครับ
แล้วก็อำเภอผักไห่นนทบุรีปฐุมธานีแล้วก็กรุงเทพมหานคร

ซึ่งเป็นประชาชนในพื้นที่ที่หนองขี้ใต้จังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
เขาได้พิสูจน์ความแม่นในเรื่องของการสวดมนต์

แล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็เปิดคลิปสวดมนต์ไปด้วย
คุณดูนะฮะ บทสวดนั่งสมาธิเนี่ย ดูดิดูน้ำสิ อุ้ย
จากระดับน้ำแห้ง จนไม่นานน้ำสูงเท่าระดับเข่าฮะ
ตัดเป็นภาพสุดท้ายคือต้องยืนบนถังน้ำนี่ นี่นั่งนั่งบนถังน้ำ
เขาบอกว่าทำตามคำแนะนำของนายกคือน้ำท่วมไม่หาป่า
น้ำท่วมก็ให้มาหาปลาปรากฏว่า
ขอเพียงมีใคร นี่เขาก็จับปลานี่ นี่

มีประชาชนเนี่ยคิดว่าตรงนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เพราะน้ำมันใสมากดูสิฮะ
คือน้ำเนี่ยนะครับผุดอยู่บนถนนทางหลวง
นะฮะสามศูนย์ศูนย์สี่สายทรัพย์สมอทอดภัยสารีนะฮะ
หน้าศาลเจ้าพ่อขุนด่านธงชัยจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับคือชาวบ้านเขามั่นใจว่านี่คือน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
แล้วก็พากันเอาพัชนะเนี่ยไปตักน้ำเอาไปดื่มเอาไปอาบเอาไปกินกันเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดเลยครับคือ หลายหลายหลายหน่วยงานเนี่ยเขาบอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้นไม่ได้
เอาไปกินไม่ได้นะฮะคือชาวบ้านเขามั่นใจเหลือเกินว่าน้ำตรงจุดนี้เนี่ยนะครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำเนี่ยนะฮะจะไปอยู่ที่หลังศาลเจ้าพ่อ
คนก็เลยไปตักกันแล้วก็ไปกินไปดื่มกันบอกว่านี่คือน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยฮะ
คือล่าสุดเลยนะครับนายสมพงศ์ทองหนูนุ้ย
ท่านก็เป็นนายอำเภอบึงสามพันนะครับได้มีการสั่งการเจ้าหน้าที่นะ
นำแผงเหล็กเนี่ยไปกั้นเอาไว้นะครับ แล้วก็พยายามให้ความรู้กับชาวบ้าน
ที่ไปตักบอกว่าจะไปตักไปดื่มไปกินไม่ได้ บางคนบอกในเนี้ยมันมีแบคทีเรียนะ
เออไปกินไม่ได้นะคือมันอันตราย เนี่ยนะเห็นไหมห้ามนำน้ำไปดื่ม
นี่ส่วนทางด้านนางนงเยารุ่งเพ็ญนะฮะรุ่งเพ็งอายุหกสิบปีนะครับ
เป็นชาวบ้านอำเภอวิเชียนบุรีก็บอกนะบอกว่าตนเองเนี่ยเดินทางมา
ตั้งใจจะกรอกน้ำไปอาบซะหน่อยเพราะได้ยินชาวบ้านแถวนี้เนี่ย
เขาบอกว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์โดยตนเองนั้นมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน
ไขมันความดันเลยอยากนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปอาบ
เพื่อรักษาตามความเชื่ออีกทางหนึ่งด้วย เนี่ยครับแล้วแต่น้ำมันใสนะ อืม
มันผุดขึ้นมาตรงเนี้ย คือคือครั้งคือถ้าเกิดว่าถ้าเรามีภาพ มันเป็นน้ำ
เดี๋ยวน่าจะให้เห็นเราไม่รู้เรามีป่ะคือภาพเนี่ยนะฮะคือ
คือถ้าเกิดเราไปทางซ้ายมือเนี่ยจะเห็นเลยว่าตรงนั้นเป็นศาล อืม
เป็นสารเจ้าพ่อขุนด่านทงชัย เนี่ยนะฮะอ่าเดี๋ยวลองดูนะ
ถ้าเกิดเขากล้องเขาจะแพนไปจะเห็นไหม นี่อันนี้ทางนู้นนะอ่า
ดูกลับมาทางนี้นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ศาล ค่ะ
แล้วน้ำเนี่ยเขาบอกมาจากหลังศาล เออมาจากหลังศาลแล้วมันซึมลง อืม
ซึมลงลงลงไปในดินแล้วก็มาผุดขึ้นตรงนี้
เขาบอกว่าแต่มันแปลกคือน้ำมันใสมากเลยนะฮะ เมื่อก่อนเราทำเครื่องกอง
ถ้ามันผ่านหินมันผ่านทรายมันก็น่าจะใส ก็นี่ไง
นี่ดูสิฮะ แหมถ้าเกิดว่า มีใครตักไหมผมลองชิมหน่อยนะ อืม

ครั้งที่แล้วแช่บัตรนะน้องจำได้นะ
โอ้น้ำน่าจะกินน้ำบาดานที่รสเหมือนโซดานะ

พี่หนุ่มไม่กลัวเหรอเผื่อบางคนเอายาเสน่ห์ใส่ให้พี่กินทำไง
อุ้ยไม่หรอกไม่มีหรอกสนุกส

เมื่อก่อนไปกินกับมดดำนะไอ้ไอ้น้ำเนี่ยไปมูไนท์อะจำได้ป่ะ

ที่ไหนสักอย่าง อะไรนะ

บุรีรำเออบุรีรำอ่า

ขึ้นมาเป็นน้ำแล้วคนก็ไปตักแห่กันไม่ไหว้นะ

เขาเจอของเก่าก่อน เออนี่ก็ไปกินกันมา

เป็นสมัยขอมอะ พักเดียวสามวัน

เขาก็บอกว่า

เป็นอะไรใหญ่โตก็ไปถ่ายไปทำมูไนท์
เทปแรกแรกเนอะตอนนั้นเนอะ ใช่ใช่ใช่

ไปหมดแล้ว กินมาหมด โคลนกิน กินโคลนด้วยเหรอ ลองมาหมดแล้วนะเออเอาพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวมาใส่ไข่บันเทิงกันนะคะ
บอกว่าหวานขึ้นทุกวัน ใครบอก
ก็นี่ข่าวแองจี้เขียนมาบอกเนาะเขาบอกเขินจนตัวม้วนเลยอ้ำพัชราภาเนี่ย
หย่อนโมเมนต์หวานไฮโซโพกครบรอบสามปีครับหวานขึ้นทุกวันแบบไม่ต้องรู้ว่า
เราคบกันแบบไหนสำหรับความรักของอ้ำพัชราภากับไฮโซพกประธานวงเนี่ย
ล่าสุดทำเอาแฟนคลับเนี่ยต่างจิกหมอนไปตามๆกันเลยเมื่ออ้ำ
หย่อนภาพคู่ครบสามรอบสามปีเนี่ยแหละ
เอ้า ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของน้องกราฟนะฮะกราฟ
เผยภาพแรกออกมานะครับกับคุณเจนนี่
อ่าละครเรื่องใหม่เขาบอกฟินมากนะฮะ
ก็คอนเฟิร์มไปอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับพระเอกนางเอก
ก็แน่นอนครับเรื่องราวก็คือมัดใจ ใยซุปตา
มัดหัวใจยายซุปตานี่นี่นี่ภาพนี้เห็นไหมล่ะ
เป็นกราฟนะครับกับเจนนี่นะฮะ
ก็ทางกราฟแล้วก็เจนี่เนี่ยเขาก็พร้อมใจกันนะครับ

ถึงเรื่องละครแล้วก็ภาพที่น้องกราฟลงเนี่ย

พี่หนุ่มอย่าลืมโหลดแอปผีชนะด้วยนะครับ
มีคนส่งหาพี่หลายคนมากเมื่อกี้หนูเห็น

มันปวดใจมีเรื่องน้องผีชนะ

นะก็คือเดี๋ยวเรื่องนี้ลองดู
ลองดูของน้องกราฟ

คือเท่าที่รู้มาจะเป็นช่างแต่งหน้า
ก็ไปพบรักกับรุ่นพี่ที่เป็นนางเอกอะไรอย่างเงี้ย นะ พี่หนุ่มกับพี่
ดำเล่นซีรีส์วายคู่กันคู่เรื่องกัน อยากให้เล่นซีรีส์วายคู่
กันว่ะ ได้อยู่นะแม่นี้มีทงวีทีวีอะ ขายจีนได้อยู่นะแม่ขายจีนอะ อืมนี่ไง พอค่ะพอค่ะพอค่ะ

นะครับเดี๋ยวพักก่อนเนอะเดี๋ยวกลับมานะ

หนึ่งโอ้โหเขาแบบว่าโชว์หุ่นเอวบางเล็กบางเฉียบมากจริง
แล้วมีซิกแพคเบาน่ารักนะคะ

น้องบอกว่าจริงลงรูปสุดท้ายที่แบบว่า
หุ่นแบบเป๊ะมากเขาบอกเบาแล้ว

ทุกคนก็คือเห็นเลยโอ้โหหุ่นทำไมเอวบางบางขนาดนี้

เอาตรงเขาเป็นสาวลูกครึ่งเนาะเขาก็ต้องมีเจ้าความเจ้าเนื้ออะไรอย่างนี้

คนว่าเขาออกกำลังกายกันเยอะไหมเนาะ
ไม่ให้ตาย ต่อยไว้สำหรับกิน มันออกกำลังกายเพื่อกินให้กินได้จะได้ไม่ต้องตาย ชอบให้นักมวยเอาอะไรนะนวม
ตีท้องนางไง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเงี้ย ตีฟาด มีซิกแพคเปล่า ไม่มีแต่แบบมันไม่ต้องบวม แม่เดือนหน้าไปได้ยังเดือนหน้ายิ้มเปิดได้ยัง
ก็ไปได้แล้วแต่ตอนนี้วิ่งก่อนดีกว่าเนอะปลอดภัยกว่า
เดือนหน้าค่อยว่ากันเขาบอกเดือนหน้ากลับมาปกติทุกอย่างแล้ว

นี่สิตังบัวทอง
นี่ โอ้ โหเห็นไหมล่ะ
ซึ่งวันดีคืนดีครั้งที่เราบอกเป็นฟ่านปิง
ตอนนี้ก็คือมีผลตอบรับดีงามมาก

น้องโอ
นางใช้แอปอะไรเธอเป็นตัวนิดเดียว

แต่ละคนนี่นะไม่มีใครยอมใคร

ถ่ายรูปแป๊บเดียวแต่งรูปครึ่งวันไง อยากโทรหาพี่

มันไม่ใช่เป็นแอปที่เราใช้กันได้ทุกวัน นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่

ดูสิหน้าเล็กกว่าอ้ำพัชราภาอีก

เอาไม่เห็นแม่ไม่เห็นเหรอภาพล่าสุดน่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อนนี่คือเดี๋ยวนี้คุณมีกล้องเสริมของคุณคนเดียวแล้วเหรอ

เป็นกล้องพิเศษของเขานะ ไม่มีกล้องสี่กล้อง แล้วตากล้องไม่มีเหรอเธอ ตากล้อง ตากล้องไป ไม่มี ตากล้อง

เขาก็ไปฉีดตอนคือได้รับตอนตีสี่ตีห้าแล้วก็ไปฉีดตอนบ่ายที่บังซื้อ

สวัสดีฮะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีค่ะ สด ให้เยอะ
สวัสดีค่ะ

ให้เยอะ